มาพูดถึงเรื่องของราศีที่จะมีเงินดีมีโชคมีลาบกันด้วย

สวัสดีครับ

อีกนิดเดียวหมอไก่จะลุกเต้นเป็นเพื่อนแล้ว
วันนี้หมอไก่ไม่ได้มามือเปล่านะคะ
หมอไก่มีวัตถุมงคลด้านหน้ามาด้วย
ข้างหน้าเนี่ยก็คือเป็นเซตสองพระ
พระแรกนะคะก็คือเป็นหลวงพ่อปู่ค่ะจากวัดโกรกกรากนะคะจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
แล้วก็อีกองค์นึงเนี่ยก็คือเป็นพระผุดนะคะจากวัดพระทองจังหวัดภูเก็ต
ทั้งสององค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากแน่นอน
อะไรก็คือสมหวัง ใช่ค่ะ ผู้โชคดีมีหนึ่งเดียว ผู้โชคดีมี
หนึ่งเดียวที่ร่วมสนุกมานะคะในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าว
แต่ว่าก่อนจะไปลุ้นว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้
วันนี้อยากให้ทุกคนมาช่วยกันฟังหน่อย
ส่งท้ายปลายปีแล้วโค้งสุดท้ายแล้วจริง
ราศีไหนที่จะมีเงินมีโชคมีลาบแบบต่อเนื่อง
ดวงดีมากจริงนะคะจะมีสองราศีด้วยกันนะคะ
ราศีแรกนี่ก็คือชาวราศีกุม

เอาอีกแล้วราศีน้องใบตองอีกแล้ว
ว่ามาเลยค่ะหมอไก่ดียังไงคะ
ชาวราศีกุมเนี่ยการเงินดีมากนะคะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้างก็คือต้องใช้เงินเยอะ
มีเรื่องให้ใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา
คิดว่าอุ้ยมันไม่น่าได้มันเกินความสามารถของเรา มันก็มีโอกาสที่จะได้ ดวงดีจริง โอ้โหมีแต่ได้กับได้เลยอะ โอ้โหแล้วที่บอกว่ามีโชคลาภต่อเนื่อง

ริงยาวไปถึงปีหน้าปลายปีหน้าเลย

คุณไม่ต้องพึ่งวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกแล้วนะ
อันนี้ก็สำหรับชาวราศีกุมนะคะ
คือจะดวงดีเรื่องของการเงินกับโชคลาภยาวไปจนถึงปีหน้า

เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งราศีให้ได้ลุ้นกันนั่นก็คือ
ชาวราศีพิจิกษ์นั่นเอง

ชาวราศีพิจิกษ์ก็ดวงดีไม่แพ้ชาวราศีกุมเลย
เรียกว่ามีเกณฑ์ตั้งตัวได้
มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากการงานเป็นหลักนะคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่จะหวังโชคลาภจากการเสี่ยงดวง

แต่ว่าส่วนใหญ่จะมาจากการงาน

ทำงานเสริมมีโอกาสที่จะได้เงิน
หรือว่าบางคนที่ทำธุรกิจการค้าเนี่ย
จะมีลูกค้าเข้ามามากก็จะรับทรัพย์มาก
ก็มีโอกาสได้โชคลาภแต่หลักเนี่ยก็คือได้เงินจากการทำงานกัน

ดวงดีมากเลยนะคะมีโอกาสที่จะมีเงินเก็บเงินคงขังมากขึ้น

แปลว่างานก็จะต้องดีด้วยถูกไหมคะ
เอาล่ะดวงดีแน่นอนสำหรับชาวราศีพิจิก
แต่ว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในสองราศีนี้อย่าเพิ่งน้อยใจไป
เพราะว่าเรามีเคล็ดลับหนุนดวงเสริมเรื่องของการเงิน
และเรื่องของโชคลาภมาฝากด้วย
อย่างแรกเลยนะคะให้ไปทำบุญก่อนเลย

ก็คือการทำบุญเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภที่มาจากการทำงาน
แล้วก็โชคลาภที่มาจากการเสี่ยงดวง

เรื่องของการทำงานเนี่ยแนะนำว่าอย่างแรกนะคะ
ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร

หาได้ง่ายการทำถวายสังกฐานอาหารก็ได้นะคะ
การตักบาทในยามเช้าก็ได้
หรือว่าเป็นการบริจาคทุนอาหารกลางวันให้กับเด็กด้อยโอกาสก็ได้เช่นกัน
อันนี้ส่งเนี่ยจะส่งผลทำให้เรามีกินมีใช้เงินทองไม่ขาดมือ
มีการทำบุญด้วยอาหารแล้วก็ต้องทำบุญต่อด้วยน้ำ
ด้วยน้ำต่อเลยนะคะเช่นการถวายน้ำปานะนะคะ
การถวายพวกปัจจัยค่าน้ำก็ได้นะคะ
หรือว่าเป็นการซื้อปลาในตลาดไปปล่อยก็คือปล่อยเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์น้ำ
หรือว่าเป็นการทำบุญที่วัดติดริมน้ำก็ได้

ได้เช่นกันได้เช่นกันนะคะเพราะว่าในทางโหลศาสตร์เนี่ย
คือน้ำหมายถึงเรื่องของโชคลาภ

ก็คือเป็นการเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภ
โดยตรงตรงเลยไม่อ้อมเลย

ทุกราศีนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเคล็ดลับในการเสริมหนุนดวงให้เราเนี่ยมีกินมีใช้มีโชคมีลาบกันไปนะคะ
ยังไม่หมดค่ะการทำบุญเสริมโชคเสริมลาบเกี่ยวกับเรื่องของดวง
ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าชอบเสี่ยงดวงนะคะแนะนำว่าให้ทำบุญเมื่อมีโอกาส
เช่นแบบว่าเราเห็นคนแก่จะข้ามถนนเราพาคนแก่ข้ามถนน
อันนี้เขาเรียกว่าทำบุญแบบไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้ตั้งใจ

แต่ต้องถามเขาก่อนนะว่าผู้สูงอายุคนนั้นเขาอยากข้ามหรือเปล่า

ไม่ใช่อยู่ไปพาเขาข้ามถนนเลย

หลานเอ้ยยายไม่ได้อยากข้ามพากลับไปที่เดิมเลย

อันนี้คุณยายอาจจะงงนิดนึง
ไม่ใช่คุณผู้ชมออกจากบ้านไปเจอผู้สูงอายุอยู่ข้างทาง

เป็นการยกตัวอย่างว่าเป็นการช่วยเหลือแบบกระทันหัน
ใช่ค่ะหรือว่าเวลาที่เรามีโอกาสทำบุญ
สมมุติว่าเราเจอตู้บริจาคเราอยากทำบุญ
แล้วก็หยิบเงินมาจำนวนนึงไม่ต้องนับ
แล้วก็ใส่ตู้ไปเลยอันนี้ก็คือทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจ

อย่างนี้เนี่ยก็คือเราก็จะได้ลาบแบบกระทันหันอยู่ดีก็ได้มา
ก็คือลาบจากการเสี่ยงดวงนั่นเองแหละ อืม ค่ะ ลอง
ลองคิดดูลองคิดดูนะทำบุญแบบไม่ทันได้ตั้งตัวแบบไม่ได้ตั้งใจ
คือใครเอาซองผ้าป่ามาให้ซองทำบุญมาให้ก็รับเลยใส่เลย
ก็ได้เหมือนกันนะอย่าปฏิเสธอย่าปฏิเสธ

แล้วก็ยังมีเรื่องของการไปขอพรด้วย
เวลาเราไปวัดเนี่ยค่ะหมอไก่เข้าวัดไปทำบุญ
ควรจะขอพรยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโชคลาภ

ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะที่จังหวัดสมุทรสาคร
เห็นหลวงพ่อท่านเท่อย่างนี้ใส่แว่นตาดำ นี่
นั่นก็คือหลวงพ่อปู่นะคะวัดโกกราก
มีความศักดิ์สิทธิ์มากดิฉันเคยไปขอพรมาแล้ว

แล้วก็ได้ คือจริงเนี่ยก็คือขอได้ทุกเรื่องเลยนะ
โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะโชคลาภที่มาจากการทำงาน

คืออย่างที่เราทราบกันจังหวัดสมุทรสาคร
ส่วนใหญ่คนที่ประกอบอาชีพจะประกอบอาชีพประมง
ก่อนที่เขาจะออกเรือเนี่ยเขาจะมาไหว้หลวงพ่อปู่ก่อน
เขาจะมาขอสองเรื่องเรื่องแรกก็คือให้เดินทางปลอดภัย
เพราะเดินทางในทะเลมันอันตราย ใช่
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือขอให้ได้ปลาเยอะ
ปลาก็คือโชคลาภของเขาถ้าเขาได้ปลาเยอะเขาก็ได้เงินเยอะค่ะ
แล้วเนี่ยเคล็ดลับคือต้องบูชาด้วยดอกไม้ทูบเทียนและถวายแว่นตา
ทำไมถึงต้องถวายแว่นตาคะ
เรื่องของแว่นตาเนี่ยเป็นเรื่องของตำนานและตั้งแต่สมัยก่อน
คือเหมือนกับว่าสมัยก่อนการแพทย์ไม่เจริญ
แล้วคือคนเนี่ยมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของตา อ่า ดวงตา
ใช่ค่ะแล้วก็มีชาวบ้านไปปิดทองที่ดวงตาเยอะมาก
จนเจ้าอาวาสในสมัยนั้นเนี่ยท่านคิดว่าเออมันปิดแบบตรงเฉพาะตาเนี่ยมันไม่งาม
ก็เลยเอาแว่นตาดำไปใส่ สวมไว้เพื่อป้องกันคนปิดตา
ถูกต้องนะคะแต่สมัยนี้เนี่ยขนาดแว่นตาแบบว่าเป็นแบรนด์เนมก็มีไปถวายมาแล้ว
เพราะว่าขอพรแล้วได้จริง
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะไปขอพรที่วัดนี้
ก็แนะนำว่าบูชาด้วยดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็ถวายแว่นตา
อันนี้แล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะคะ

มีอีกค่ะยังไม่หมดอีกหนึ่งที่ก็คือ

สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของโชคลาภจากการเสี่ยงดวง

ให้ไปนี่เลยเจ้าพ่อหยี่โกหง

เพราะว่าท่านเป็นผู้นำของเรื่องของการเสี่ยงดวงในสมัยก่อน

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องไปที่นี่เลย
เจ้าพ่อหยี่กอหงก็คือไปขอพรในเรื่องของพวกโชคลาภจากการเสี่ยงดวง

แล้วต้องนำอะไรไปถวายบ้างคะ
อ่าเรื่องของของถวายนะคะแนะนำเป็นพวกของกิน
เป็นพวกข้าวขาหมูโอยัว
โอโยก็คือกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล
นั่นคือโอยัวกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล

โอเลี้ยงคือเป็นแบบเย็น โอยั้วคือเป็นแบบร้อน
อนเออ เชื่อว่าที่บริเวณศาลเจ้าพ่อคงมีบริการ หรือว่าเตรียมไปก็ได้
เตรียมให้ถูกแล้วกันเป็นโอยัวข้าวขาหมูน้ำชาดอกเดาเรือง

น้ำชาแล้วก็ดอกดาวเรือง

เราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องไปถวายทั้งหมดก็ได้

เฉพาะข้าวขาหมูกับโอยุก็ได้นะคะแล้วก็ไป

หรือว่าจะเป็นน้ำชากับดอกไม้ดอกดาวเรืองก็ได้
หรือจะว่าเป็นหมากพลูบุหรี่ก็ได้
เป็นเครื่องเส้นไหว้แนะนำ
แต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงประมาณกลางเดือนกับปลายเดือนคนจะเยอะมาก

ไปช่วงที่คนเบาก็จะได้สบาย
แต่ยังมีเคล็ดลับการกระตุ้นโชคลาภตามหลักห่วงจุ้ยด้วย

ก็คือดาวโชคลาภในแต่ละปีมันจะมีการจรที่มันไม่เหมือนกัน ค่ะ
ดาวโชคลาภในช่วงปีนี้จนถึงวันที่สามกุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ
ดาวโชคลาภจะโคจรอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
จะต่างกับอาทิตย์ที่แล้วที่เราบอกกันนะคะว่าอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นการจรรายเดือน
แต่นี่ก็คือยิงยาวเลยไปถึงปีหน้า

ใช่ค่ะเวลาที่เราจะกระตุ้นเนี่ยก็คือ

เพราะว่าน้ำที่เราบอกกันก็คือเป็นเรื่องของโชคลาภ
วางเนี่ยควรจะวางเป็นน้ำผู้
เดี๋ยวนี้ของแต่งบ้านเป็นน้ำผู้อันเล็กก็มี

น้ำตกเนี่ยคือในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของน้ำตา
เพราะว่ามัน น้ำตาตกอะไรแบบนี้เหรอ?
มันเป็นน้ำที่มาจากทางเดียวเหมือนกับคนร้องไห้
ใช่ค่ะแต่ถ้าน้ำผู้มันก็คือพุ่งขึ้นแล้วมันก็
ไหลวนขึ้นมาแบบนั้น เป็นการกระตุ้นเรื่องของโชคลาภ
ใช่ค่ะน้ำพุเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของความยินดี ในทางฮ วงจุ้ยอ่าใช่ ค่ะหรือว่าบังเอิญถ้าสมมติว่าบ้านใครเนี่ยเปิดประตูทางทิศนี้พอดี โอ้โห ค่ะ อ๋อ ครับค่ะ

ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ถ้าจะวางน้ำผู้ก็ให้วางบริเวณนี้หลีกเลี่ยงน้ำตกไปร้านส้มตำอย่าสั่ง
ไม่เกี่ยวกันอันนั้นสั่งทานได้แต่อันนี้เป็นเรื่องฮวงจุ้ย
คุณพูดอย่างนี้ร้านลาบเขาโกรธเอานะ

สั่งได้ค่ะคุณสั่งเผื่อด้วยนะคะ ค่ะ
แต่ว่าใครที่ฟังแล้วอาจจะฟังไม่ทันอยากจะติดตามอีกก็ดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมได้เวลามาลุ้นกันแล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่นะคะ

และวันนี้หมอไก่ได้คัดเลือกหนึ่งผู้โชคดีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้โชคดีของเราในวันนี้ก็คือคุณนัทธวัฒน์ชัยสิริกุลค่ะ
เกิดวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบหกนะคะ
ถามมาเรื่องของการงานงานปัจจุบันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในระยะใกล้นี้ไหม
รวมไปถึงเรื่องของหนี้สินเงินทอง
ในเรื่องของงานก่อนนะคะดวงการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง
แต่ว่าจะเปลี่ยนแปลงอยู่ในองค์กรไม่ใช่แบบว่าการย้ายงานออกงานเลย
อาจจะไม่ขนาดนั้นก็คือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
หรือว่าในเรื่องของการได้รับผิดชอบงานใหม่
แต่ว่าจะมีเรื่องหนักใจนิดนึงก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาการทำงานร่วมกับคนอื่นอาจจะมีปัญหา
ก็คือเขาอาจจะไม่ได้เอ็นดูเราเหมือนเดิมไม่ได้ช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณ
คุณนัทวัฒน์ก็คือต้องฉายเดียวต้องทำงานอยู่คนเดียว

ใช่ค่ะรวมถึงชาวราศีกรกฎด้วยเพราะเขาเกิดราศีกรกฎ

คือต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ไม่ค่อยเมตตาไม่ค่อยอุปถัมภ์แล้ว

ก็สู้ไปนะคะยังไงก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าแหละ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเงินทอง เรื่องเงินทองหนี้สิน

ในเรื่องของเงินคือมีโอกาสปลดหนี้ได้แต่ว่าจะไม่ใช่เวลาอันใกล้
อาจจะต้องรออีกสักประมาณสองปี
ช่วงอายุประมาณสี่สิบแปดมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้
แต่ว่าตอนนี้ต้องประคับประคองในเรื่องของการเงินให้ดี

หยอดน้ำมันหน่อย ค่ะ

เรื่องของการงานเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้แต่ที่แน่นอนที่สำคัญกว่านั้น
วันนี้คุณเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่
ให้หมอไก่แนะนำวันนี้จะได้อะไรกลับบ้านไป อ่านะคะ
จะได้พระสององค์นะคะพระองค์แรกเนี่ยก็คือหลวงพ่อปูนะคะ
วัดโกรกกรากจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ก็คือเป็นรุ่นสร้างโบสถ์ใหม่เลยเพราะว่าตอนนี้เขามีการสร้างพระอุโบสถใหม่

นะคะ พระอีกองค์หนึ่งเนี่ยก็คือหลวงพ่อพระผุด

ท่านก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน โอ้ รับไปก็
ไปบูชานะคะถูกต้องเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
วันนี้ยินดีกับคุณนัทธวัฒน์ด้วยนะคะ
เป็นผู้โชคดีไปเลยแล้วก็ต้องขอบคุณหมอไก่ด้วยวันนี้
เจอกับหมอไก่แบบนี้เป็นประจำในทุกวันศุกร์นะครับ
ส่วนในวันพฤหัสก่อนที่จะถึงวันศุกร์เนี่ยก็ไปลงชื่อกันเอาไว้
สำหรับใครที่อยากจะดูดวงกับหมอไก่
แล้วนี่ได้ของที่ระลึกเป็นของมงคลแบบนี้แหละครับ